สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อวันจันทร์ ผมเปิดรายการขีดเส้นใต้ด้วยเรื่องสารพิษสามตัว
แล้วก็ตามมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้วันศุกร์ จะต้องขีดเส้นใต้เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นการ ปิดรายการสุดสัปดาห์
ขีดเส้นใต้ด้วยความหวังที่ว่า อีกไม่นานครับเรื่องนี้ปิดเกมได้
เราเชื่อว่าการประชุมคณะกรรมการวัตถุอันตรายคราวหน้า
จะมีมติออกมาเรื่องแบนสารพิษอันตรายสามตัวนี้
เพราะอะไรครับเพราะว่ามาถึงวันนี้กระแสสังคม
บีบให้ ฝ่ายการเมืองต้องแสดงจุดยืนชัดเจน
วันที่ผ่านมาเราได้เห็นภาพรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ทั้ง สามสี่ คน สามสี่ กระทรวง ประกาศว่าไม่เอา
รัฐมนตรีสาธารณสุข คุณอนุทินบอกไม่เอา
รัฐมนตรีเกษตร ต้องทำคลิปออกมาเลย

ไม่สนับสนุนและไม่ให้ใช้ไม่เอากับสารพิษสามตัวนี้
รัฐมนตรี อุตสาหกรรมคุณสุริยะก็บอกไม่เอา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรคุณวราวุฒิ ก็บอกไม่เอา
แต่ก่อนเนี่ย รัฐมนตรีฝ่ายการเมืองบอกไม่เอา
แต่ว่าเลิกไม่ได้ เพราะเรื่องนี้กฎหมายไปให้อำนาจ กับคณะกรรมการ

ซึ่งมีกันยี่สิบเก้าคน
ประกอบไปด้วยข้าราชการประจำมาในตำแหน่ง จากกระทรวงต่างๆ
แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิส่วนหนึ่ง
ฉะนั้นเมื่อคณะกรรมการวัตถุอันตราย
เขามีมติไม่แบนให้ใช้ต่อ การเมืองทำอะไรไม่ได้ครับ
รัฐมนตรีบอกไม่เอา ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ

แต่ว่าคราวนี้ กระแสสังคม มันบีบให้รัฐมนตรี สามสี่ กระทรวงที่บอกว่าไม่เอาเนี่ย
เมื่อไม่เอาคุณต้องทำอะไรบ้าง
เมื่อไม่เอาคุณต้องบอก อธิบดี หรือรองอธิบดีหรือผู้อำนวยการที่อยู่ในกระทรวงของคุณเนี่ย
ที่ไปเป็นคณะกรรมการวัตถุอันตราย
ว่าเมื่อถึงคราวลงมติ คุณต้องลงมติไม่เอานะ
รัฐมนตรีต้องคุม อธิบดีที่เข้าไปเป็น กรรมการชุดนี้ให้ได้
ถ้าเป็นไม่ได้ถ้าคุมไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์
แต่ว่าฟังเสียง สามสี่ รัฐมนตรีนี้ ถ้าคุมไม่ได้ คุณจะอยู่ในตำแหน่งได้ยังไง

กระแสสังคมจะบีบรัดว่าใครก็ตามที่ไปเป็นคณะกรรมการวัตถุอันตราย
คุณจะต้องมีท่าทีชัดเจนในการโหวตและคราวนี้จะโหวตเปิดเผย
คราวก่อนก่อนไม่กล้าเปิดเผย
พอไม่กล้าเปิดเผยก็ไม่รู้ว่าใครโหวตยังไง
ผลออกมาปรากฏว่าให้ใช้ต่อ
แต่คราวนี้ใครโหวตยังไงต้องเปิดเผย
คนจะได้รู้ว่าอ๋อ กรรมการจากคนนั้นคนนี้ โหวตให้ใช้ต่อ
กรรมการจากคนนั้นคนนี้ให้สันนิษฐานว่าให้ใช้ต่อเพราะคุณได้รับผลประโยชน์
จากนายทุน ที่นำข้าวและสั่งสารพิษ เข้ามาในประเทศซึ่งเป็นเงินมหาศาล

ความเป็นข้าราชการระดับ
ผู้อำนวยการกองรองอธิบดีอธิบดีเนี่ย
มีเรื่องอื่นให้ไปหาเศษหาเลยเยอะเลยครับ

อย่าไปเอาผลประโยชน์กับเรื่องนี้
แล้วทำให้ประชาชนเดือดร้อน
เดือดร้อนทั้งประชาชนที่ฉีดพ่นสารเคมี
ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า
เขาเป็นมะเร็งเป็นโน่นเป็นนี่
เจ็บป่วยตายกันไปเยอะแยะ
เขาต้องถูกตัดแขนตัดขา

เขาเป็นผู้ฉีด พ่นสารเคมีเหล่านี้

แล้วคนที่โดนกันทั่วหน้า
ก็คือพวกเราที่กินพืชผักผลไม้เจือสารพิษ

ไปหาเศษหาเลยกับเรื่องอื่นเถอะครับ
อย่าไปหลิวตาให้นายทุน
อย่าไปให้นายทุนเอาเงินมาครอบงำ
แล้วลงมติไปตามสิ่งที่นายทุนต้องการ

คนที่ใช้สารเคมีรับจ้างเนี่ย
เวลานี้ ข้อมูลจากหมอธีรวัตรชัดเลย
ว่าเดือดร้อนบางแห่งเนี่ย

ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่

ตอนนี้สุขภาพก็ย่ำแย่

แต่ในอนาคตลูกหลานเรา
มันจะเขาจะอยู่กันยังไง

ที่เป็นคนนำสารพิษเหล่านี้มาขาย

ไปสั่งสินค้าอย่างอื่นเข้ามาเถอะ อย่ามา
อย่ามาปักใจอยู่กับเรื่องนี้

ฟาดหัวค่าราชการที่เห็นแก่เงิน
แล้วไปลงมติให้พวกคุณ
นึกถึงประชาชนเขามั่งสิครับ
นึกถึงคนที่เขาเจอปัญหาสุขภาพบ้างสิ

แต่ว่าคนในชาติเจอปัญหาสุขภาพ
ต้องกินพืชผักผลไม้ที่อาบสารพิษเจือสารพิษ แล้วเจ็บไข้ได้ป่วย

ฉะนั้นวันนี้ พ่อค้าอาเซียเจ้าสัว ต้องเปลี่ยนแนวความคิดครับ
ข้าราชการที่ทำทุกอย่าง เพื่อจะ เพื่อจะได้ผลประโยชน์ สมยอมกับอาเซียเจ้าสัวต้องคิดใหม่
ไม่งั้นประชาชนเขาไม่ยอม
เมื่อวานนี้ก็มีข่าว แล้วก็ความได้เห็นความพยายามจะตุกติกของพ่อค้าอาเซีย
ข่าวที่บอกว่ารัฐมนตรีมนัญญาสุ่มตรวจ พิรุธเนี่ย เนี่ยท่านดูข่าวนี้
คือคุณมนัญญาเนี่ยท่านบอกว่า ลงพื้นที่ ไปตรวจสอบบริษัทผู้ผลิตนำเข้าจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สารเคมี
ปรากฏว่าไปเจอสองแห่งเป็นบริษัทในเครือเดียวกัน
อีกแห่งหนึ่งไม่มีตัวเลขแจ้งการนำเข้า
เมื่อขอตรวจสต๊อกก็สินค้าพบว่ามีสารพาราควอตอยู่จำนวนมาก
แล้วอ้างว่า เป็นการซื้อมาจากบริษัทอื่นนี่ไม่ได้แจ้งนำเข้า
มีบริษัทสินค้ากลับไม่ดำเนินการเป็นผู้ส่งออก
ขณะที่อีกบริษัทหนึ่ง ไม่มีสินค้าแต่เป็นผู้ดำเนินการส่งออก
ข้อมูลต่างเหล่านี้มันซิกแซกยึกยัก
โดยมีข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ไปหลิวตาตาม ไปช่วยเขา
ไม่งั้นทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ
กฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมสารพิษอันตรายการนำเข้าพวกนี้

เพื่อปกป้องอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน

ถ้าข้าราชการที่เกี่ยวข้อง

ไปสมยอมให้พ่อค้าอาเซียเจ้าสัวซิกแซคกัน

นอกจากจะแบนสารพิษแล้ว

ข้าราชการประเภทนี้ที่เกี่ยวข้อง

ปิดท้ายผมจะพูดถึงท่านรัฐมนตรี

ตอนที่มีชื่อว่าจะเป็นรัฐมนตรี
สังคมสื่อใครต่อใครก็ดูแคลนเยอะ

เคยบริหารท้องถิ่นอยู่

แต่ว่าหลายเดือนที่ผ่านมา
รัฐมนตรีผู้หญิงคนนี้

เธอกล้า กล้า

ฉะนั้นคราวนี้จะเป็นผลงานของรัฐมนตรีหลายคน

คุณมนัญญาในทำในสิ่งที่จะ

สุขภาพของประชาชน
ไม่ให้ถูกทำร้ายโดยสารพิษสามตัวนี้

ขอแสดงความนับถือมา

สิทธิในการที่ประชาชนจะได้รับรู้นะครับ
เรื่องราวต่างเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง